แผนของสมาคมที่ต้องการเอาทั้งสองคนนี้
มาเล่นในทีมชาติช่วงซีเกม

อะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องสหพันธ์เขาก็เขาไม่มาสนใจเรานะครับ

แต่เราคุยกับทีมไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเราต้องเอานักกีฬาเรากลับมาเล่นซีเกมซึ่งซึ่งทีมก็รู้มาตลอดนะครับ สวัสดีครับ นี่คือเคลียร์ริมเส้นถามจริงตอบตรงกับผมเจวรปัตรนะครับ
เราเจอกัน สอง ช่องทางครับทาง Facebook ไทยรัฐสปอร์ตนะครับแล้วก็ YouTube ไทยรัฐออนไลน์นะครับยังไงฝาก
กดติดตามทุกช่องทางนะครับ Facebook ก็กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอน
เทนต์ของเรารวมถึงใน YouTube นะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย
ถึงเรื่องของกีฬาถ้าในช่วงวันสองวันนี้
ประเด็นที่น่าจะร้อนแรงคงโฟกัสไปที่วอเล็กบอลนะครับ

เพราะว่าเดี๋ยวพอเข้าสู่โทรเมนต์ซีเกม
คงจะมีปัญหาตามมาเยอะพอสมควรเหมือนกัน
แต่วอเล็กบอลก่อนที่จะเดินทางไปแข่ง
มันมีประเด็นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของนักกีฬาของเรา
คนครับที่ไปเล่นในหลีกของตุรกี

บางคนบอกว่าไม่ควรจะเรียกกลับมา

อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าการส่งนักกีฬา

แต่ว่าวอเล็กบอลเนี่ยนะครับมันอาจจะมีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านี้นะครับเพราะว่าเราต้องมาตั้งต้นกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตกลงกันยังไงระหว่างนักกีฬาสมาคม

ใครเป็นคนจัดการในการที่จะเคลียร์ปัญหากัน
ว่านักกีฬาไทยจะมาในช่วงไหนเหมาะสมที่สุด
จนในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับมันก็มีคำตอบมาว่า
จะให้อยู่ช่วยต้นสังกัดอย่างซาริเย่ต่อ
สองคนนะครับทั้งชัชชุออนโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศนะครับ
และมีนักกีฬาไทยของเราไปแต่เรากลับมาช่วยซีเกมซึ่งเป็นกีฬาในอาเซียน
นี่แหละครับเป็นมุมมองที่มีแฟนกีฬาบางส่วนบอกไม่เห็นด้วยครับ
ก็ต้องคุยกับนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
คือคุณสมพรใช้บางอย่างนะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกันทุกประเด็นเลยนะครับ
แล้วก็ต้องหาจุดจบของเรื่องนี้ว่าสุดท้ายมาแล้วมาตรงไหน
แล้วทำไมตอนแรกจะให้มาก่อนสุดท้ายให้ช่วยซาเดเย่ต่อแล้วจะมาทีหลัง
เคลียร์ปัญหากันยังไงเรื่องนี้จะได้เข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องนี้
ต่อสายคุยกับคุณสมพรใช้บางอย่างครับ

วันนี้ก็เป็นตัวแทนของสมาคมนะครับในฐานะนายกนะครับ
คือประเด็นเรื่องของชัชชุออนกับอัชราพรเนี่ยครับเอาตั้งต้นก่อนเลยครับ
ทำไมสุดท้ายเนี่ยมันถึงมีประเด็นว่าเอ้ยเราขอตัวนักกีฬาไปแล้วอะ

คือที่มาที่ไปของเรื่องต้องตั้งต้นที่สมาคมก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
สองคนนี้ในแผนตอนแรกเนี่ยจะเอามาช่วยทีมหรือไม่เอามาช่วยทีมครับในซีเกม
ในในหลักการเราต้องมาช่วยทีมอยู่แล้ว เพราะว่าถือว่าเป็นนักกีฬาหลักนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ที่ ตลอดระยะเวลาที่ทำการแข่งขันอยู่ในต่างประเทศก็
เราก็ติดตามมาตลอดว่าร่างกายเป็นอย่างไรบ้าง ความพร้อมเป็นอย่างไรบ้าง
เพราะฉะนั้นด้วยด้วยศักยภาพของเขาที่ที่เขามีความพร้อมในฐานะที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว
และในขณะเดียวกันเขาก็ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายเขา ที่ว่า
พร้อมนะครับ พร้อมที่จะทำการแข่งขันได้ตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นก็ก็เข้าเข้ากับ แผนของสมาคมที่ต้องการเอาสองทั้งสองคนเนี้ยมาเล่นในทีมในทีมชาติช่วงซีเกม
ครับ ครับ คราวนี้ครับพอตั้งประเด็นไว้เรียบร้อยว่าโอเคเอากลับมาแน่ๆเนี่ยนะครับ
อันนี้อาจจะไม่ได้อาจกระทบมากแต่พอเขาเข้าปุ๊บเนี่ย ทางสโมสรเขาได้ติดต่อรีบมาบอกก่อนไหมว่า
จะดึงกลับมาหรือจะปล่อยไว้ทีหลังอะไรอย่างนี้ครับ
ความจริงเราก็เราก็เรื่องนี้เราก็คุยกันตั้งแต่เป็นห่วงกันตั้งแต่ช่วงที่เกิดแผ่นดินไหวแล้ว
ครับนะครับพอเชื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราก็เริ่มกังวลแล้วว่านักกีฬาสองคนเนี่ยจะ จะจะกลับมาได้ไหมนะครับ
แล้วเขาจะเริ่มแข่งกันเมื่อไหร่ อันนี้เราก็เราก็เป็นความกังวลเบื้องต้น
ประมาณ ช่วงที่สองก็คือช่วงที่ ต้องรู้ว่าทีมเข้ารอบ
ครับ ก็ pay off อีกก็ยิ่งเป็นปัญหาซับซ้อนขึ้นมามากขึ้นอีกนะครับ
แต่ในในในหลักการนี้เรายังคงหลักการเดิมก็คือยังต้องการทั้งสองคนกลับมาให้เร็วที่สุด
เพื่อจะได้มาซ้อมทีมนะครับแต่ทางในขณะเดียวกันทางทีมเขาก็ ก็แน่นอนนะครับ
เพราะว่านักกีฬาทั้งของเราก็เป็นหลักให้กับทีมเขานะครับ
เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาได้เข้ารอบไปอย่างนี้เนี่ยเขาก็เขาก็ต้องมีความพยายามในการที่จะดึงนักกีฬาไว้นะครับ
เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างต้องการสองคนไว้นะครับ ในหลักการในหลักการที่จะให้ได้ช่วยทีมทั้งสองทีมนะครับ
ทางเราก็ใช้ช่วยชาติช่วยประเทศของเราในขณะเดียวกันเขาก็ช่วยทีมของเขา
ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ เพราะว่า มันอยู่ในช่วงช่วงสัญญาที่ที่ม
ทางนู้นว่าเราก็จะมีความจำเป็นนะอยากได้นักกีฬาเรามา
เพื่อจะได้มาซ้อมทีมบ้างนะครับ เพราะเราจะแข่งซีเกมแล้ว
ทางนู้นเขาก็ยังไงไงเขาก็เขาก็เขาก็ต่อรองอะนะครับที่จะ
ในเราก็ขีดเส้นตายไปนะครับ ครั้งแรกเนี่ย
เราคิดว่าขอเป็นถึงวันที่ยี่สิบห้า เมษายน ครับ
แล้วก็ครั้งที่สองเขาก็ขอว่า ขอเราขอไปวันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง พฤษภาคมนะครับเอ่อและในในที่สุดเนี่ย ครับ
ทาง ทีมที่ตุรกีเนี่ยครับเขาก็หารือไปล่าสุดเลยนะครับ
ว่า ให้ให้ให้ คล้ายๆว่าให้ช่วยช่วย ช่วย ตัดสินหน่อย
นะครับทำนองว่าเอ่อเขาจะมีสิทธิ์ที่จะได้นักกีฬาไว้
ในในการที่จะร่วมทีมเขาได้ถึงไหนนะครับ ในที่สุดทางสหพันธ์ก็บอก
ไว้ว่าเขามีสิทธิ์ที่จะขอนักกีฬา ได้ไปถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม
นะครับถึงสิบห้าพฤษภาคม พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะว่ามันมันเป็น
เรื่องสหพันธ์เขาก็เขาไม่มาสนใจเรานะครับ
ว่าเราจะแข่งซีเกมแข่งอะไรก็ไม่รู้เขาก็เอาตามกาเขานะครับครับ
แต่เราคุยกับกับทีมไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าเราเราต้องเอานักกีฬาเรา
กลับมาเล่นซีเกมซึ่งซึ่งทีมก็รู้มาตลอดนะครับ
พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยพอมีเรื่องซ้อนขึ้นมา มันก็ในในที่สุดก็ตกลงกัน
ครั้งสุดท้ายก็คือว่า เอ่อ ก็ถ้าอย่างนั้นก็โอเค เราก็เราก็คง
ต้องต้องอ่า คล้ายๆว่าต้องยืดหยุ่นตามตามสหพันธ์นะครับ
ตาม สหพันธ์เขาที่เขาตัดสินมาหรือว่าแจ้งไปทางทางทีมทีมที่ตุรกีนะครับครับ
เราก็เลยคุยกันครั้งสุดท้ายนี่ก็คือว่านักกีฬาจะกลับมาได้ก็วันที่ หก
นะครับวันที่หกเม ก็คือก่อนเดินทางวันหนึ่งอะ
วันที่เจ็ดเดินทางถูกไหม ครับ ครับวันที่ เจ็ดเดินทางอาจจะกลับมาถึงวันที่เจ็ด
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มาเดินทางวันที่หกจากนู่นมาจะมาถึง
ที่เจ็ดก็อาจจะต้องเดินทางต่อไปเลยนะครับเดินทางต่อไปที่กัมพูชาเลย
ซึ่งเราก็คุยกันสตาฟโค้ชคุยกับทาง ผู้บริหารเราแล้วแล้วก็ผู้ที่มีส่วน
กี่ยวข้องเราก็คิดว่า นักกีฬาเราก็มีความพร้อมอยู่นะครับ
ไปเล่นที่นู่นเขาก็มีความพร้อม แล้วก็จากการที่ ซ้อมทีมกันมา
เล่นกันมานานแล้วเนี่ยนะครับในทีมเนี่ยเราก็เชื่อว่าก็คงนักกีฬาก็คงจะ
ปรับตัวเข้ากับทีมได้ได้พอได้ได้เร็วนะครับได้เร็ว
แล้วก็มีเวลาเพียงพอที่เพราะเราจะเริ่มแข่งวันที่เก้านะครับ
ทีมเรานะครับ เริ่มแข่งตั้งแต่วันที่เก้าก็คิดว่าอ่า ครับ
ในเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยเราก็คงเราคงหาทางที่มันจะเป็นไปได้
มากที่สุดนะครับ ก็ตกลงกันวิกันว่าจะกลับให้เดินทางกลับ
วันที่หกนะครับในที่สุดนะซึ่งเพิ่งเมื่อวานนี้เองครับ
เมื่อวานนี้ ครับแสดงว่าถ้างี้เราสรุปประเด็นได้ว่า
ถ้า เอฟ ไอ วี บี ตัดสินแบบนี้เนี่ยก็คือข้อมูลแรกที่บอกว่า
ซีเกมเนี่ยได้รับการรับรองจริงๆแล้วเนี่ย
จริงก็คือไม่ไม่รับรองถูกไหมในรายการ ระดับสากล เขาเขาคือเกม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
เพราะว่าจริงมันมีประเด็นที่ทำให้คนไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ย ใช่ครับใช่
สุดท้ายที่ต้องที่ต้องปล่อยมาเนี่ยเพราะว่าสมาสมาคมบอกไป
อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องจริงถูกไหมมันเป็นการเข้าใจผิดกันเอง
ใช่ครับใช่ครับ อ่าเพราะว่าทางสมาคมก็เข้าใจอยู่แล้วว่าซีเกมเนี่ย
มันเป็นรายการที่มันทับกับปฏิทินของลีกทั่วโลกอยู่แล้วถูกไหมครับ
มันเป็นมันเป็นเรื่องเรื่องภายในโซนของแต่ละโซนของแต่ละทวีป แต่ อ่าครับ
แต่ว่าเราก็ในในภายในเนี่ยก็บอกกับทีมไว้ ไว้ชัดเจนแล้ว
ทีมเขาก็รู้นะครับ ทีมเขาก็รู้แต่ว่าเพียงแต่ว่าทีมเขาหนึ่ง
ก็อย่างที่บอกปัญหามันเกิดที่ ถ้ามันไม่มีแผ่นดินไหว
อ่าโปรแกรมมันก็จบปกติ ใช่ครับมันก็จะไม่มีปัญหาฮะมันไม่
มันมีปัญหาทีหลังขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยทำให้ทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาครับ
แสดงว่ามันก็โอเคยอมรับว่าตรงนี้มันมีความขัดแย้งจริง
แต่ว่าคุยกับสโมสรก็ลงตัวทุกอย่างเคลียร์กันแล้วนะ
จบเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับ
เข้าเรื่องนี้ดีกว่าครับจริงเนี่ยในมุมสื่อมวลชนหรือว่าแฟนกีฬา
วอเล็กบอลเองเนี่ยผมว่าเคสพวกนี้มันคล้ายกับฟุตบอลอย่างหนึ่ง
ก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ถามตัวของทางนายกอย่างพี่สมพรด้วยนะครับ
วันนี้ลีกใหญ่ๆของโลกเนี่ยถ้าเป็นยุโรปที่เราเปิดตลาดไปได้เนี่ยคือตุรกีนะครับ
ซึ่งเรามีนักกีฬาไปหรือแม้แต่พวกอิตาลีเนี่ยก็อนาคตก็ว่านไปลีกใหญ่
อย่างเช่นในเอเชียญี่ปุ่นเราก็มีนักกีฬาไป คนก็มาตั้งคำถามกันก็บอกเหมือนกันนะครับว่า
จริงแล้วเนี่ยคืออุตส่าห์มีนักกีฬาไปเล่นในลีกใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
เราน่าจะให้เขาเล่นต่อจนจบในช่วงเวลานี้
ทำให้ลีกมันเลื่อนมายืดเยอะมา
ทำให้โปรแกรมในการเตรียมทีมของทีมชาติไทยมีปัญหา
แต่ว่าถ้าเกิดเรามองถึงในแง่ว่าให้นักกีฬา เล่นไปเลยเนี่ยในอนาคตเนี่ยในซีเกมเนี่ยเราอาจจะ ใช้นักกีฬาที่มีอยู่เนี่ย
แฟนๆก็บอกว่าเฮ้ยมันก็น่าจะเหนือกว่าแล้วเนี่ยมุมมองของนายกมองยังไงครับตรงนี้ครับ
คือในในหลักการของสมาคมเราเนี่ย สิ่งที่เรา เรา ตั้งความหวังและให้ความสำคัญไว้ที่สุดก็คือเราจะทำทีมชาติเราให้ดี
ที่สุด ครับเพราะนี่คือทีมชาติไทยนะครับ ในซีเกมเนี่ยดูเหมือนกับเป็นกีฬาในภูมิภาคนะครับ
แต่ว่าในความเป็นจริงมันก็เป็นศักดิ์ศรีของประเทศในภูมิภาคนี้เหมือนกัน นะครับเพราะมันมัน
ก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้ต่ำกว่าเอเชียนเกมหรือไม่ได้ต่ำกว่าอะไรในพูดถึงศักดิ์ศรีของความเป็นชาติ มันจะมากด้วยซ้ำไปนะครับครับ
และในฐานะที่เราเป็นแชมป์มา สิบห้า สมัย สิบสาม ปีติดเนี่ยนะครับความ
จำเป็นในการที่เราจะต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้
มันก็เป็นความเอ่อ มันเป็นมันก็เป็นความหนักอกหนักใจของของสมาคมอะนะถ้าถ้าเราไม่มี
เพราะณวันนี้เราจะไปดูถูกเวียดนาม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

ในขณะนี้เนี่ย นะฮะไปบางบางทีมไปเก็บตัวต่างประเทศ
ฟิลิปปินส์ไปเก็บที่ญี่ปุ่นเป็นเดือน อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะครับ
อันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเราประมาทใครไม่ได้ นะฮะ
เราประมาทใครไม่ได้ แล้วถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ย
มันก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกมันก็จะมีปัญหาขึ้นมาอีก
เพราะสิ่งที่เราต้องคำนึงคือเราจะทำไงให้ทีมเรามากดีที่สุด
แล้วก็พร้อมที่จะป้องกันแชมป์ไม่ได้นานยาวนานที่สุด แล้วก็ต้องชัวร์
นะครับ อันนี้ก็ต้องชัวร์เพราะนั้นเราก็ต้องสร้างทีมของเรา
เอาทีมของเราให้ดีที่สุด ในนั้นในมุมมองของสมาคมนะครับครับ
เพราะเราก็ ต้องเราก็ต้องรักษาไอ้มาตรฐานของเราไว้นะครับ อ่า
มันไม่ผมว่ามันมันก็ไม่ใช่เวทีทดลอง นักกีฬานะครับ
มันเป็นเวทีที่จะต้องแข่งขันกันจริงๆแพ้ชนะมีผล นะครับอ่าครับครับ
คือคืออาจจะมองว่ามันเป็นคนละบริบทกับฟุตบอลอ่าโอเคผมผมเข้าใจการสื่อสาร
แต่คราวนี้อีกหนึ่งเรื่องครับคือ ตลาดของนักกีฬาเนี่ยพอเราฟอร์มดีในทีมชาติแน่นอน
มันก็จะส่งผลต่อการที่นักกีฬาจะมีโอกาสไปเล่นในลีกใหญ่หรือว่าสังกัดดี
ในต่างประเทศเพื่อพัฒนาตัวนักกีฬาแล้วมาช่วยทีมชาติในมุมตรงนี้ก็มีคนกังวลบอกว่า
มันจะไปคล้ายๆกับพวกกรณีของฟุตบอลบางเหตุการณ์ไหมว่า
บางโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมทีมชาติของเราเนี่ย

แน่นอนใครจะเซ็นสัญญากับนักกีฬาเราในในอนาคตเนี่ย
สมมุติว่ามันมีช่วงคาบเกี่ยวซีเกมแบบนี้นะครับ
เป็นเหตุการณ์บังเอิญว่าการแข่งขันยังไม่จบ

โอ้โหเลือกที่อาจจะไปเลือกนักกีฬาที่เกรดใกล้เคียงกับเรา
อาจจะลดโอกาสในการที่นักกีฬาเราจะไปเล่นในต่างแดน
มุมมองของพี่สมพรมองเรื่องนี้ยังไงครับ
ก็มีมันก็มีมุมมองทั้งสองประเด็นนะครับ
คือในประเด็นแรกเราก็คงต้องต้องต้องคุยคุยกับสโมสรเขาตรงๆว่า
พอถึงเราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เราจำเป็นจะต้องกลับมารับใช้
นั่นหมายถึงว่าเราเราเราก็ต้องคุยกับสโมสรเขาให้เขาเข้าใจนะครับ
ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่ที่ที่เราจำเป็นต้องใช้นักกีฬา
อันนี้นี่เป็นเป็นเป็นเรื่องเป็นความพยายามเบื้องต้นก่อนนะครับ ในหลักการนะครับ
ในส่วนที่ว่าจะได้ไม่ได้เราก็ต้องคุยกัน
แล้วก็มาดูความจำเป็นว่าโอเคถ้าเราถ้าไม่ถ้านักกีฬาคนนี้เข้าไปก็ให้เขาเล่นได้ตลอด
ก็โอเคก็ไม่มีปัญหาถ้าเราถ้าเราพร้อมเราเห็นว่าแมตช์ที่เรา
มันอยู่ช่วงนั้นมันไม่ไม่ได้แมตช์ที่มีความสำคัญอะไรมากมายนัก

อันนี้มันก็มันก็อยู่ที่ช่วงเวลาอยู่ที่ ความสำคัญของแมตช์การแข่งขัน
ในช่วงนั้นๆ และในขณะเดียวกันก็อยู่ที่เราทำความตกลงกับสโมสร
ที่จะลงนามนักกีฬาเราไปครับ
ครับ อะ โอเค งั้นก็เคลียร์ทุกอันละ
เคทุกอันแล้วน้องตูนเรียบร้อยทุกอันแล้วครับ

ก็เรียบร้อยนะครับน่าจะครบถ้วนทุกประเด็น
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยคือเราทราบชัดเจนแล้วว่า

คือต้องกลับมาวันที่หนึ่งพฤษภาคม
เพื่ออาจจะมาเก็บตัวล่วงหน้า

มันอาจจะไม่ได้มีจุดที่เป็นเรื่องสำคัญมากว่า
มาเล่นด้วยกันไม่เล่นด้วยกันนานแล้วมันจะเป็นยังไง

แต่ส่วนที่สมาคมต้องการเนี่ยคือเรื่องของการพักผ่อนนักกีฬามากกว่า
เพื่อให้มันเตรียมตัวแล้วมันไม่ไทยมากจนเกินไป
เพราะว่าด้วยเวลาณตอนนี้คือบางทีถึงปุ๊บต้องเดินทางต่อไปที่กัมพูชาเลย
แต่ในเมื่อเราชัดเจนกันแล้วนะครับว่าประเด็นคือ

ถ้ามันได้รับผลกระทบกับการเซ็นนักกีฬามาแล้วแล้วเป็นตัวหลัก
เพราะว่าทั้งสองคนคือตัวหลักเขาก็เลยต้องไปจัดการคือหาคำตอบกับ

ความชัดเจนในขณะนี้เนี่ยสรุปคือสมาคมไม่ได้เข้าใจผิดเหมือนกัน
คือปฏิทินมันไปทับซ้อนกับโปรแกรมลีก
ฉะนั้นความสำคัญของตัวนักกีฬาเนี่ย
มันก็ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่าย
ทางสมาคมเองก็ดูแลนักกีฬาส่งอ่อนนักกีฬาไปนะครับ

ก็อยากใช้นักกีฬาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย

ในช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ย

ถ้าสมาคมยังดึงดันจะใช้นักกีฬาให้กลับมาวันที่หนึ่งพฤษภาคม

มีวอเล็กบอลรายการอะไรมาที่มันอาจจะทับกับโปรแกรมลีกเขา

ในอนาคตสโมสรคงมองว่า
แบบนี้เอานักกีฬาที่ฝีมือใกล้เคียงกับคนไทยดีกว่าไหม

เกิดเขาไปใช้ดาวรุ่งขึ้นมาแล้วฟอร์มเขาดี

กลับไปนักกีฬาของเราหลุดจากตัวจริง
ซึ่งวอเล็กบอลเนี่ย โอเคฟังแล้วมันอาจจะดูไม่ได้แย่กับฟุตบอล

ตัวสำรองมันค่อนข้างเยอะวอเล็กบอลมันเปลี่ยนได้ตลอด
แต่ฟุตบอลบางทีมันเปลี่ยนคือเปลี่ยนออกแล้วมันเปลี่ยนเข้าไม่ได้

สุดท้ายนะประเด็นนี้คือแน่นอนการสื่อสาร
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้เคลียร์และก็ต้องจบนะครับ
คนละครึ่งทางก็ชัดเจนว่า
อ้าวจะได้เห็นนะทั้งสองคนก็คือ

ถ้าจะกลับก็คือเร็วสุดวันที่หกหรือเจ็ดนะครับ
แต่ว่าไม่ว่าหกหรือเจ็ดเนี่ยยังไงการเดินทาง

เนี่ยนะครับคือเราก็จะมีเจอกับทางอินโดนีเซีย
ใช่ไหมแล้วก็เจอกับทางพม่า
มีสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับนี่คือสามเกม
เราเจออินโดนีเซียเจอพม่า

นี่คือ สาม เกมสำหรับวอเล็กบอลสาวไทย
ก็กลับมาวันที่หกจริงก็ ก็ยังโอเคถือว่าคนละครึ่งทาง
เพราะเอาจริงเนี่ยถ้าจะเล่นให้จบตรงนั้นเนี่ยต้องมาช้ากว่านี้นะครับ
ก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ข่าวสารที่มีมาทั้งหมดเนี่ย
ก็เป็นข้อมูลข้อเท็จจริงที่เราได้ถามไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
สรุปแล้วเนี่ย เรื่องการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโค้ชกุยเดติ
จะมาคุยกับทางโค้ดด่วนหรือว่าทางสมาคมจะจองตัวให้กลับเนี่ย
มันก็เป็นเรื่องที่ตอนแรกอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งเข้าใจผิดนิดหน่อย
สุดท้ายก็จบแล้วนะครับชัดเจนว่ายังไงน้องทั้งสองคนได้เล่นให้กับต้นสังกัด
แน่นอนในช่วงโค้งสุดท้ายอาจจะไม่จบดีแต่ว่าก็สามารถช่วยต้นสังกัดได้ในเกมสำคัญที่สโมสร
ก็ต้องยอมรับครึ่งหนึ่งแล้วก็ทีมชาติก็ต้องรับไปครึ่งหนึ่ง
ก็น่าจะครบทุกโปรแกรมอยู่แล้วเกมแรกอาจจะลงไม่ลงก็ว่ากันไปนะครับ
ว่าเราไม่ใช้นักกีฬาสายเลือดใหม่สักทีนึงเราเหนือกว่าเขาแล้วนะ
แต่สมาคมไม่ได้มองงั้นนะครับมองว่าก็ต้องเอาความชัวร์
เพื่อกดคู่ต่อสู้ในอาเซียนให้อยู่
ก็เลยเป็นที่มาว่าต้องมีตัวหลักเข้ามาด้วยนะครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือคีเรียมเส้นถามจริงตอบตรง
กับผมเจวรปัตรนะครับสองช่องทางเหมือนเดิม

แล้วก็กดไลค์กดแชร์ในทุกคอนเทนต์นะครับ